กราบเรียนท่านประธาน สภาผู้และผู้ สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
กระผมขอเรียนชี้แจง ประเด็นเรื่องของการจัดงาน
ที่กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือแจ้งให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
คือพูดง่ายในส่วนท้องถิ่นแล้วก็ส่วนของท้องที่นะครับ
คือจังหวัดอำเภออาจจะเป็นตำบลหรือหมู่บ้าน
ประเด็นแรกก็อยากจะเรียนว่า ในเทศกาลที่ ได้พูดถึงนะครับ
ในเรื่องของ วาระอันเป็นมหามงคลเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษา
กระทรวงมหาทัยก็จะแจ้งให้ ทางท้องที่ทางท้องถิ่น
ได้จัดงานตามความเหมาะสมของพื้นที่นะครับ
ประเด็นก็คือว่า ต้องการให้ ประชาชนคนไทย
ทุกหมู่เหล่าที่กระจายกันอยู่ ได้มีโอกาสได้มา ทำงาน
มาร่วมงานนะครับลักษณะของการจัดงานนั้น
ก็อยากจะเรียนว่าเป็นการจัดงานในลักษณะที่
เป็นเรื่องของการทำกุศลเช่น การทำบุญ ตักบาตร
การทำสาธารณกุศลเป็นต้นนะครับส่วนใหญ่
จะเป็นการกระทำลักษณะเช่นนั้นไม่ใช่การเฉลิมฉลองนะครับ
การดำเนินการในในพื้นที่เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้ว
ว่าถ้าเรา เราทำที่ใดที่หนึ่งอาจจะเป็นที่จังหวัด
ก็อาจจะเป็นภาพที่อาจจะประหยัดได้นะครับ
จะอยากจะเรียนว่าการจัดงาน ลักษณะที่ผมได้เรียนแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ใช้งบประมาณมากมาย อาจจะมีการใช้จัดสถานที่บ้าง
แต่เจตนาก็คือไม่ต้องการให้ประชาชนต้องเป็นภาระ
ในการเดินทางในการลงเสียงบประมาณ
เสียเงินมากมากสำหรับประชาชนนะครับ
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีและเมื่อดูพิจารณากิจกรรมแล้ว
ก็จะเห็นว่า สิ่งที่ทำนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับ กับประชาชน

การทำความสะอาดสถานที่ต่าง

ก็เป็นกุศโลบายที่ใช้เกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
โดยไม่ต้องเดินทางมา ได้มีโอกาสใช้วันอัน วันอันเป็นมหามงคล
ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อาจจะส่งเสริมความสามัคคี
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระเรื่องงบประมาณ
ด้วยความไม่เหมาะสมครับก็เรียนเพื่อกรุณาทราบครับ